สวัสดีครับมาตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝนอย่างต่อเนื่องเลย
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนัก
รวมไปถึงฝนที่ตกลงมานั้นอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมานะครับ
อากาศต่ำที่สลายตัวจากพายุเซินกา

ความกดอากาศต่ำนี้จะเคลื่อนที่จาก
ทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับ
ก็จะทำให้กลุ่มฝนนั้นเคลื่อนตัวไปฝั่งตะวันตก

เพราะว่ายอมความกดอากาศต่ำดังกล่าวครับ

ทำให้ฝนนั้นกลับมาตกซ้ำที่เดินอีกรอบหนึ่งนะครับ

ออกจากประเทศไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงวันอาทิตย์

ยังคงต้องระวังนะครับเคลื่อนไปไหนเคลื่อนมา

ในบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ

มีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นพายุลูกต่อไป
ในช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับ

แต่ไม่ต้องตกออกตกใจนะครับมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับ

ก็จะมีการเคลื่อนตัวไปรวมกับ

รวมกันเสร็จแล้วก็จะขึ้นฝั่งที่บริเวณเกาะไต้หวัน

และที่สำคัญครับตั้งแต่วันนี้
ต่อเนื่องไปสิบวันหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าโอกาสการเกิดพายุในบริเวณใกล้
ของเราก็ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีพายุ
หนึ่งลูกเป็นพายุที่มีขนาดค่อนข้าง

จากการรวมกันของพายุสองลูกนะครับ
ก็คือพายุโนรูกับพายุกุหลาบ

มีกำลังลมค่อนข้างแรง

ระบุได้นะครับว่าจะเคลื่อนที่ไปทางทิศทางไหน

ตอนนี้สถานการณ์พายุหลังจาก

น้อยลงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

คาดการณ์เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปอีกสองวันนะครับ
ถ้าหากเราดูจะพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ถ้าหากเราคำนวณไปนะครับให้คุณผู้ชมสังเกต
สีแดงเหลืองดีคือบริเวณที่มีฝนตกหนัก
หลังจากนี้จะค่อยออกจากเมืองไทยของเราไปนะครับ
จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำ

สถานการณ์ฟ้าฝนจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นช่วงนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งตามจุดต่าง

ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ